ตุการณ์ต่อไปนี้มันมีสองคลิป
ให้คุณผู้ชมค่อยดูแล้วตัดสินว่าใครเป็นฝ่ายผิดฝ่ายถูก
แต่ว่าคลิปแรกนั้นเป็นเหตุการณ์ที่เป็นการตะลุมบอล
ระหว่างพ่อค้าขายไข่กับเทศกิจที่กาญจนบุรี

ไม่เอาไม่เอา
อันนี้คือคลิปแรกที่มีการปล่อยออกมาในโซเชียล มัวกันไปหมดเลย
เนี่ยฮะก็จะเห็นเทศกิจหลายคนกับพ่อค้าไข่คนนั้นใส่ผ้ากันเปื้อน

นี่คือตลาดสดเทศบาลเมืองกาลชายที่ใส่ผ้ากันเปื้อนสีน้ำเงินเป็นพ่อค้าขายไข่
ในคลิปนี้เหมือนกำลังถูกกลุ่มเทศกิจคือชายใส่เสื้อแดงเนี่ยนะฮะ
แล้วก็เทศกิจอีกส่วนหนึ่งกลุ่มใหญ่ตะลุมบอลเข้าไป

ภาพนี้เหมือนว่าเทศกิจนั้นรุมผู้ชายคนนี้เพียงคนเดียว
มีเสียงตะโกนห้ามปรามจากแม่ค้าคนรอบข้างก่อนที่ชายขายไข่จะถูกควบคุมตัว

ข้อความที่โพสต์ในคลิปนี้บอกว่า
เทศกิจเมืองกาลโคตรดุเลย
นายกลงมาดูการทำงานบ้างนะ

มาทำมาหากินกันสามสิบปีแล้วจะมาให้พวกชาวบ้านขายกลางวัน
หมาไม่มีเดินสักตัวเขาโพสต์แบบนี้นะ
พอชาวเน็ตเห็นคลิปนี้โอ้โหคุณผู้ชมแน่นอนต่าง

เขาบอกว่าก็เป็นการทำที่เกินกว่าเหตุ
ตำหนิเทศกิจว่าทำงานแบบนี้มันรุนแรงเกินไปหรือเปล่า
แต่ว่าเมื่อสักครู่นี้แอบเห็นคอมเมนต์ของของชาวเน็ตคนหนึ่งเหมือนกันนะ

คือในคลิปเนี่ยมันมีชายเสื้อแดงคนหนึ่ง
คนนี้คนที่ชาร์จก่อนคนแรกเลย
ออกมาโพสต์คลิปอีกหนึ่งมุม
ถ่ายโดยเจ้าหน้าที่เทศกิจกาญจนบุรี

แต่คลิปปลายทางและวิจารณ์แบบไร้สติ

คนที่เม้นต์กันเก่งเนี่ยในทางเสียหายเนี่ย
แล้วไปยืนแทนคนแสดงเนี่ยคุณจะทำอย่างไร
ไปชมอีกคลิปหนึ่งที่เขาถ่ายเอาไว้นะครับ
ร้านต้องเก็บถ้าถามว่าพี่จะนั่งอย่างเงี้ยมันก็เลยล้ำเข้าไปถนนรถมาจอดอีกมันก็เลยออกอีก เออ จอดเขาบอกไม่ให้จอดอย่างเงี้ย

ด้วยความเคยชินอยู่ด้วยความที่คิดอย่างนี้ไง

ร้านตรงนี้ต้องเก็บทั้งหมดแล้ว จุดผ่อนผันร้านขายของเนี่ยที่นั่งอยู่จุดผ่อนผันตรงเขานี่แหละ ถ้าพี่รู้เอาหนังสือมาดูเนี่ยจะอธิบายให้ฟังว่าจุดผ่อนผันของพี่เนี่ยตั้งได้ถึงกี่โมง ถ้ารู้ว่าตั้งได้ถึงกี่โมงแล้วถึงเวลาคุณจะต้องเก็บ ที่บอกว่าขายสี่สิบปีคือเราไม่ได้อยู่แบบถูกต้องมาสี่สิบปีนี่แหละ เอามาที่มา เลยเวลา แล้วเนี่ยทุกร้านต้อง อืมนี่นี่อ้าวอ้าวอ้าว

มันมีช่วงที่มันมีชายพ่อค้าขายไข่
กำลังจะข้ามแผงมาแล้วก็ไปทำร้ายชายเสื้อแดงก่อน

แต่จริงแล้วเนี่ยเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกับตลปัดกัน
ใช่คือประโยคสุดท้ายที่เราได้ยินเขาคุยกัน
คือฝ่ายพ่อค้าค่ะบอกว่าเอากลับคิดว่าน่าจะพูดว่าขออภัยนะ
คิดว่าน่าจะพูดว่ากูแต่ว่าเราเซ็นเซอร์ไว้นะเอากัดเลยปะล่ะ ทางฝ่ายชายเสื้อแดงเลยบอกว่าอ่ามาดิมา แล้วเขาก็ อ่าแล้วชายพ่อค้าเนี่ยกระโดดข้ามแผงไข่จะไป เนี่ยเนี่ยเนี่ยกระโดดไปทำร้ายพ่อค้าอ่ากระโดดไปทำร้ายเทศกิจก่อนย้ำแบบนี้ว่า คือ นี่
เทศกิจคนนี้คือเขาเป็นคนเสื้อแดงเข้าไปพูดคุยกับพ่อค้า
บอกว่าตรงนี้มันขายไม่ได้มันเป็นจุดผ่อนผัน
ขายได้แค่เฉพาะบางช่วงเวลาซึ่งการตั้งแผงของพ่อค้าไข่เนี่ย

ซึ่งพ่อค้าคนอื่นซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยเขาทำตามกฎหมดเลยนะ

เหลือแค่พ่อค้าขายไข่คนเดียวยังคงฝ่าฝืนอยู่
ทำให้พ่อค้าขายไข่โดนเทศกิจเสื้อแดงนี้ไปเตือน
แล้วไม่พอใจแล้วก็พูดท้าทายเทศกิจเอาไหมล่ะแบบนี้
สุดท้ายเขากระโดดข้ามแผงไข่กระโจนเข้าไปทำร้ายเทศกิจคือคนแสดงก่อน
จนกลายเป็นเหตุบานปลายแล้วก็มีคนที่ฝั่งเทศกิจเข้าไปช่วยห้าม
แล้วเป็นคลิปที่สองที่คุณผู้ชมได้เห็นไปก่อนหน้านี้
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปคนในเน็ตก็กลับความคิดเห็น

พ่อค้าขายแทนเพราะว่าคุณผิดทำไมคุณไม่ปฏิบัติตามกฎและคุณไปทำร้ายเจ้าหน้าที่ก่อน
อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นก็ย้ำคุณผู้ชมที่เป็นพ่อค้าแม่ขาย
ฟุตบาทมันเป็นทางเดินมันมีจุดผ่อนผันเขาขายแค่บางช่วงเวลาเท่านั้นที่ให้คุณล้ำออกมาขายได้
แต่พอถึงเวลานั้นคุณต้องเก็บแล้วคุณก็ต้องออกไปถ้าไม่เก็บก็ถูกตักเตือนแล้วพอเตือนก็เนี่ยมีปากเสียงมีปัญหาแบบนี้
คือจริงแล้วเราก็ต้องช่วยกันจัดระเบียบด้วยนะคะเราก็ต้องอยู่กันกันในกรอบในกฎแกงกันด้วยก็
คืออย่างที่บอกว่าในช่วงเวลานั้นเนี่ยไม่ค่อยมีคนเดินขายไม่ค่อยดีใช่ไหมคะ ก็ก็ต้องลองเจรจากันดูแต่ว่ามันใช้ความรุนแรงแบบนี้มันไม่ได้เพราะ ว่า มันผิดตั้งแต่ต้นนะคะ อืมระมัดระวังกันด้วย อ่าอ่า ถูก ต้อง ใช่ครับ